จริงแล้วเนี่ยถือว่าทั้งสองทีมนั้นก็จะสร้างผลงาน
เพื่อเป็นตัวแทนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ
ในการแข่งขันเรือยาวนาชาติในครั้งนี้ครับ
พูดถึงเรือแล้วนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ
ว่าถ้าวันนี้คุณได้เห็นรายงานในการแข่งขันกลับมา
จากทางสถานีที่ได้ทำไปนะครับ

ปกติแล้วเนี่ยการแข่งขันประเภทนี้จะเป็นหัวเรือมังกร

เพื่อให้มีสไตล์เข้ากับความเป็นไทย
แล้วก็มีรูปแบบการออกแบบที่วิจิตรการตามากนะครับ

วดลายอันวิจิตบรรจงของหัวเรือหง

และจำลองถอดแบบมาจากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ซึ่งหัวเรือชิ้นนี้จะถูกนำไปใช้ประกอบเป็นเรือกลาง
สำหรับการแข่งขันเรือพายนานาชาติ
เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ผ่านเรือพายหัวเรือหง
และเป็นการแข่งขันที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก นานาชาติเนี่ยจะได้เห็นเรือสุพรรณหงส์เรา

ไม่ว่าจะเป็นพิธีพระยุหญาตราทางชนมาศ
การในหลวงหรือเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว
นะฮะ นานาชาติเนี่ยพอเห็นเรือสุพรรณหงส์เนี่ย
ก็จะรู้เลยว่าอันนี้แหละประเทศไทย
แล้วก็เกี่ยวกับลวดลายหรือลักษณะของตัวงานเนี่ย
จะเป็นเอกลักษณ์ของไทยอยู่แล้ว
ทุกชาติเนี่ยจะจะเล็งเห็นเลยว่า อันเนี้ยของประเทศไทย
โครงสร้างของเรือสุพรรณหงษ์มีรูปแบบที่ค่อนข้างซับซ้อน
ทำให้ขั้นตอนของการออกแบบและจำลองหัวเรือหงนั้น
ต้องใช้เวลานานกว่า สอง เดือน
เริ่มจากเมื่อออกแบบเป็นลายที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีการปั้นขี้พึ่งเป็นหัวเรือต้นแบบขนาดเท่าของจริง
จากนั้นจึงนำไปขึ้นรูปเป็นแม่พิมพ์ต้นแบบด้วยซิลิโคน
ตามมาด้วยการหล่อไฟเบอร์เป็นหัวเรือ
และเมื่อไฟเบอร์แห้งได้ที่แล้ว
แกะออกจากแม่พิมพ์เพื่อตกแต่งเก็บรายละเอียด

ก่อนที่จะนำไปพ่นสีทองและประดับตกแต่งด้วยกระจก
ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างหัวเรือ
ได้หัวเรือหงที่มีความสวยงามตามแบบฉบับของศิลปะไทย
เรือสุพรรณหงษ์เนี่ยโดยทั่วไป แล้วเนี่ยจะทำยาก

หรือที่เขาเรียกว่าเชฟของเรือเนี่ยนะฮะ

ถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ย
จะออกมาไม่สง่างามนะฮะ

มีความวิจิตรพิสดารมากๆ
เพราะว่าช่างสมัยก่อนนะฮะ
ได้ทำเอาไว้ได้อย่างสง่างามอยู่แล้วฮะ
หัวเรือหงได้รับการจำลองและถอดแบบ
มาจากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ซึ่งแม้ว่ารายละเอียดของงานวิจิตรศิลป์
ไม่เทียบเท่าของจริงทุกกระเบียดนิ้ว
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความงดงาม
คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรม
และรูปแบบของศิลปะไทย
ให้นานาชาติได้รับรู้และจดจำ

กลางลำน้ำเจ้าพระยาในครั้งนี้